ระทึกไฟไหม้แดนสี่เรือนจำคลองเปรมฮะ
คือตอนที่เราติดตามข่าวอื่นอยู่ข่าวใหญ่อื่นอยู่
เลื่อนฟีดไปเลื่อนฟีดไป
เฮ้ยไฟไหม้ที่ไหนวะ

แดนสี่เรือนจำคลองเปรมคุณผู้ชม
นี่แหละครับโอ้โหนี่ฮะ
ไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มนะครับ

ที่เกิดเหตุเป็นอาคารปลูกติดกันสามหลัง
อยู่ในเรือนจำกลางคลองเปรมแดนสี่
เป็นแดนฝึกอาชีพฝึกวิชาชีพ
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเรือนนอนของนักโทษ
ไปประมาณร้อยเมตรเท่านั้นคุณผู้ชม
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงไฟกำลังไหม้เลย

เจ้าหน้าที่ราชธรรมนะครับยังไม่อนุญาตให้หน่วยดับเพลิง
แล้วก็กู้ภัยเข้าไประงับเหตุเนื่องจากต้องระมัดระวัง
คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมว่าเขาต้องระมัดระวังอะไร
ระมัดระวังในการควบคุมนักโทษในเรือนจำไง

เจ้าหน้าที่ก็ฉีดน้ำฉีดน้ำจากด้านนอกเข้าไปให้
ต่อมาเจ้าหน้าที่เรือนจำจึงอนุญาตแล้ว
หลังดูแล้วสถานการณ์ควบคุมได้
อนุญาตให้รถดับเพลิงขนาดใหญ่สองคัน
เข้าไปด้านหลังของเรือนจำกลางคลองเปรมครับ
ส่วนด้านหน้าเจ้าหน้าที่นะครับนำรถกระบะดับเพลิงเข้าไประงับเหตุ
ใช้เวลาควบคุมไฟอยู่ประมาณสองชั่วโมงไฟก็สงบครับ
พันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ไปติดตามสถานการณ์ด้วยตัวเองท่านยืนยันว่า
ไฟไหม้ครั้งนี้ไม่ใช่การก่อเหตุของนักโทษนะโอ้โห
พอเห็นควันไฟในเรือนจำปั๊บเนี่ยบางทีคนลือไปก่อนแล้วโอ้โหแหกคุกไม่ใช่ท่านบอก ส่วนสาเหตุของไฟไหม้ครั้งนี้ต้องรอพิสูจน์หลักฐานนะครับเข้าตรวจสอบแต่จากการประเมินสถานการณ์เบื้องต้นพบว่าจุดเกิดเหตุเป็นอาคารเก่าอายุประมาณอืม
แล้วใช้สำหรับฝึกวิชาชีพนะครับไม่มีนักโทษอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ไฟไหม้เสียหายไปสองอาคารเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตครับ